ใช่เพจใช่ตัวจริงไหม
ที่ขายที่ซื้อเสื้อไว้หายเงียบไปเลย

ทีมงานก็ช่วยๆกันแต่มันช่วยไม่ไหวเพราะว่า
เราไม่ได้ปิดของเขาได้ค่ะ

ขายเครื่องสำอางเนี้ยค่ะ แล้ว
คนที่เสียหายก็บอกว่ายังไม่ได้รับของนะอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าตอบคำถามได้ไม่หมด
ถ้าถ้าแชร์เยอะๆค่ะ ก็มีกิจ

พอเขาพอเรา report กลับไปปิดอันนี้ปุ๊บ
เขาก็สร้าง account ใหม่ขึ้นมา มันก็เหมือน
ก็จะต่อต่อต่อต่อต่อกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ

เขาก็กังวลว่าต่อไปมัน

ที่ที่มันจะทำให้มันน้อยลงลง

ชื่อของชื่อกับภาพนะครับรูปของคุณหญิงลีเนี่ยนะครับแล้วก็มีการปล่อยคลิปลักษณะลามก ครับก็ น่าจะมีการมีความ
ผิดเกี่ยวกับในเรื่องมาตราสี่วงเล็บสี่
นะครับเบื้องต้นมีเรื่องการนำเข้า

ถุประสงค์อะไรนะครับอาจจะทำหวังจะทำให้คุณหญิงลีเนี่ยเสีย

ครับ แล้วก็เท่าที่คุณหญิงลีเอาข้อมูลมาวันนี้ก็พบ
มีการใช้ชื่อแล้วก็ภาพของคุณหญิงลีเนี่ย
สร้าง เพจนะครับรวมถึง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเนี่ย
หลายหลายหลายอันเลยหลายบัญชีเลยนะครับ
มีทั้ง นำ คล้ายๆกับขายของใช่ไหมครับ โดยอาจจะหวัง ผล ครับอาจจะ ขาย ของเครื่องสำอางขายเสื้อขาย
หวังผลให้ให้ให้ให้ประชาชนที่เข้ามาดูเนี่ยเชื่อว่าเป็นของคุณหญิงลีซิ่งจริง
ซึ่งอัตราโทษสูงนะครับจำคุกเนี่ยก็มีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท ทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับครับ
จริงเนี่ยตามสามัญสำนึกเนี่ย
การนำชื่อ แล้วก็รูปภาพของบุคคลอื่นเนี่ย
แล้วก็มาสร้างเป็นบัญชีตัวเองเนี่ยนะครับมัน

ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจนะคะ
แต่ในส่วนที่แอบอ้างชื่อหญิงลีสีชมพู
ซึ่งเป็นชื่อเต็มนะคะแล้วก็ภาพจริง
ทางคุณเองแล้วก็มันก็เสียหายทางหญิงเอง
ตรงนี้ก็ขออนุญาตปกป้องสิทธิ์ค่ะ
เพราะว่าหญิงไม่สามารถที่จะพูดคุย ทางข้อความกับเขาได้โดยตรง
นะคะนี่ก็เดินทางมาขอความเมตตา
แล้วก็ขอขอการปกป้องจากทางหน่วยงานตรงนี้นะคะ

ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งการ report อะค่ะ เราเจ้าของเพจสามารถทำใน ข้อมูลส่วนตัวของเราได้
อันนี้น่าจะเกี่ยวกับประชาชนทั่วไปที่เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ
แต่ว่าเรามาปกป้องสิทธิ์ว่าไม่ใช่เรามันก็ดีนะคะ

เพราะว่าอย่าง คลิปที่ ล่อแหลมหรือโป๊อย่างนี้ค่ะก็มันก็ผิดกฎหมาย
แล้วก็เสียหายมาทาง ทางเราด้วยโดยเฉพาะหญิงลีที่เป็นคนสาธารณะ
แล้วก็มีคนเชื่อด้วยว่าเป็นหญิง แชร์ ใช่มีคน เชื่อ ก็ ว่าเป็น เราทำเออ ว่าว่าเรา แชร์มาเขาดู
มีคนเชื่อว่าหญิงแชร์ไปแล้วก็ตำหนิเราค่อนข้างแรง
ก็ทำให้หญิงเสียใจแล้วก็เสียหายในส่วนของความเชื่อถือ
แล้วก็ การกระทำที่มันไม่เหมาะสมค่ะ
ก็เลยฝากฝากถึงแฟนๆเพลงของเรา
ใครที่คิดว่าเราทำลักษณะนี้บอกว่าอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับเราเลย
ค่ะก็ขอยืนยันว่าตัวจริงนะคะ
คือหญิงชื่อภาษาอังกฤษหญิงลี อ่า จี เอ็ม เอ็ม นะคะ ครับ
ใช่ก็เป็นเพจเดียวที่มีคนติดตามประมาณหนึ่งล้านกว่าคนค่ะ
ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามดูแล้วก็ปกป้องตัวเองก่อน
เบื้องต้นเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดกับตรงนี้
เพราะว่าเข้าใจว่าแฟนคลับแฟนเพลง รักเราก็มาเป็นหญิงลี เอฟ ซี ฮะ
อย่างนั้นอย่างนี้ ก็ก็ปล่อยผ่านตลอดมา อืม
แต่ครั้งนี้ก็คือ มันก็ ชัดเจนสำหรับความเสีย หายหญิงลี จำเป็นต้องใช้ครับ
ก็เลยมาขอปกป้องสิทธิ์ตรงนี้ค่ะ